คุณผู้ชมดูเรื่องนี้นะคะกินเหล้าด้วยกันอยู่ดีดี
อีท่าไหนไม่รู้เอาปืนลั่นใส่หัวเพื่อนเพื่อนตายคาวงเล่าเลยค่ะ

อยู่ที่พื้นที่ของสพบังพลีนะคะ

รวจวันนี้เนี่ยขนไปชุดใหญ่เลยนะมีสารวัตรสอบสวนไป
มีรองผู้กำกับสพบังพลีไป

คุณหมอโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรึบดิน
แล้วก็มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ
ไปถึงห้องพักหมายเลขห้าค่ะ

พนักงานขับรถหกล้อย่านคลองสี่อายุห้าสิบเอ็ดปี
นอนเสียชีวิตในสภาพถูกยิงเข้าหัวด้านหลังกกหูขวาเป็นแผลชะกันนะคะ
ฟุบตะแคงคว่ำหน้าอยู่ที่โต๊ะกินข้าวหน้าห้อง
ส่วนคนก่อเหตุคือนายพงศกรทองผาภูมิทวิน
หรือในโฟอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นพนักงานขับรถเทรลเลอร์พักอาศัยที่หอพักเดียวกันนี่แหละ

มีภาพกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้นะคะ

นี่ค่ะรถเห็นไหมเราทำลูกศรไว้ให้สีแดงเห็นไหมคะขับออกไปแล้ว สอบถามนางละอองดาวค่ะภรรยาผู้ตายเล่าบอกว่า ก่อนเกิดเหตุสามีเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่กับ
นายมาโนธที่โต๊ะกินข้าวหน้าห้องพัก

ผู้ก่อเหตุที่เหมือนเมาเหล้ามาแล้วเนี่ย

แล้วอยู่เกิดอยากลองปืนขึ้นมา

พกปืนก็ผิดแล้วนะใบอนุญาตไม่มี หลอกเขาหลอก

เฮ้ยเขาไม่ให้ทำแบบนั้นเขาไม่ให้เอาปืนจ่อ

หยิบปืนขึ้นมาปุ๊บโหลดกระสุนปั๊บ
ชักขึ้นไกลเอาจ่อหัวเพื่อนด้านหลัง

ก็เข้าสิคะ น่าจะได้ประมาณสิบนาทีแล้วที่โทรไป สามคน สี่คนกับป้าป้าก็ ใช่ค่ะ สามคนเลยนะตั้งแต่ ป้าก็อยู่ตรงนี้ด้วย ช่วงเขา

ให้หรือว่ายังไง เห็นอยู่ใช่ไหมเขาเอาปืนมาเล่นเหรอ เห็นค่ะ จะเอาไม่จะจะจะจะกระชากปืนออกเขาก็ เหตุเกิดเวลาเท่าไหร่เหตุเกิดเวลา อืมป้าบอกแล้วเลย จำไม่ได้เลยค่ะเวลา มันแป๊บเดียวเอง ตอนสี่โมงไหมที่ที่โทรไปเนี่ย
โทรไปนั้น มันน่าจะได้ประมาณสิบนาทีแล้วที่โทรไปนั่นน่ะ ก็สี่โมงประมาณ สี่โมง ประมาณนั้น เออประมาณสี่โมง คือคือเริ่มได้กินเหล้า และอีกคนใครอีกคนใคร คนเสื้อสีแดงเพื่อนเขาเหมือนกันนี่ห้องนี้ห้อง ส่วนนายมาโนชที่นั่งกินเหล้าด้วย
กันตั้งแต่แรกกับผู้ตายเนี่ยตอนนี้ยังเมาหนักมากเล่าไม่รู้เรื่องนะคะ
ตำรวจบอกเดี๋ยวรอสั่งก่อนต้องเรียกมาคุยอีกทีนึงค่ะ เบื้องต้นนะคะ พอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิด

คนเสื้อสิ้นแดงเพื่อนเขากันเนี่ย
ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ